มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะครับ

คาดการณ์ไปเลยพยากรอากาศกันไปเลย
วันล่วงหน้าช่วงนี้จะมีพายุฝนฟ้าขนอง

ตรวจสอบในหลายพื้นที่กันนะครับ
ว่ามีพื้นที่ไหนที่ยังคงได้รับผลกระทบจากเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะฮะ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ในการสำรวจตรวจสอบลา
ที่เพราะเมื่อวานนี้เกิดพายุฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงพัดเอาป้ายโฆษณาริมถนนปลิวหลุดออกไปจำนวนมากนะครับ
ที่ไหนที่ขอนแก่นคุณ บริเวณริมบึงหนองโคตำบลบ้านเป็ด
ลมพัดเต็นต์สำหรับจัดงานแข่งขันกีฬาทางน้ำ
ซึ่งเขาตั้งเต็นต์กันอยู่แล้วก็จะจัดงานในวันที่ สิบสี่

ปรากฏว่าถูกแรงลมพัดผ้าใบหลุดออก
โครงเหล็กพังเสียหายเลยทั้งหลังนะครับ

ในเขตของอำเภอมันจาคีรี
แล้วก็อำเภอโคกโพชัยอีกด้วยนะครับ
ค่ะยังอยู่ที่อีสานนะคะไปดูที่จังหวัดศรีสะเกด
ลมพายุพัดเข้าที่ตัวอำเภออุทุมพรพิสัย
ก็ทำให้สายไฟฟ้าแรงสูงขาดยาวกว่าสองกิโลเมตร
ซึ่งอยู่บริเวณริมถนนสายอุทุมพรพิสัยราศีสลัยค่ะ

สายไฟฟ้าที่ยังขาดห้อยอยู่ก็ไปขวางทางเข้าออกหมู่บ้านของชาวบ้านนะคะ
หน่วยกู้ภัยก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจจุดเกิดเหตุ
แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาซ่อมแซม
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว
ไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมที่บุรีรำค่ะ
บุรีรำเนี่ยนะคะพายุฝนกระหน่ำนานกว่าสามชั่วโมงค่ะ
ทำให้น้ำเอ่อท่วมขังถนนเกือบทุกสายในเขตเทศบาลเมือง
โดยเฉพาะถนนหน้าสถานีตำรวจภูทรเมืองบุรีรำนะคะ
มีระดับน้ำสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร
รถเก๋งรถจักรยานยนต์ก็จอดเสียกลางถนนหลายคันเลยค่ะ

จึงจะระบายน้ำออกแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติได้นะคะ
นอกจากนี้น้ำก็ได้เอ่อล้นทั่วบ้านเรือนประชาชนและร้านค้า
รวมถึงบ้านพักครูหลังโรงเรียนเสนสิริอนุสรนะคะ
ต้องช่วยกันขนย้ายข้าวของเอาไว้บนที่สูงแบบนี้เลย
ยกตู้ขึ้นไปชั้นสองหน่อย ใช่
ยังมีรถฝ่าสายฝนผ่านบริเวณสี่แยกแสนสิริ
และสายเลี่ยงเมืองด้านหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
เสียหลักค่ะลื่นถลายลงไปตกคลองน้ำข้างทาง

แต่ว่าเจ้าของรถปีนออกมาได้ทันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ก็ยังคงอยู่ที่อีสานนะครับที่จังหวัดเลยนะครับ
พายุฝนพร้อมลูกเห็บกระหน่ำร่วมชั่วโมงเลย
ทั้งที่อำเภอด่านซ้ายแล้วก็นาแห้วนะครับ
โดยที่บ้านนาผักก้ามตำบลเหล่ากอหกขออภัยฮะเหล่ากอหกนะครับ
ที่อำเภอนาแห้วมีบ้านเรือนประชาชนเสียหายไปแปดหลัง
ส่วนถนนสายด่านซ้ายภูเรือบ้านหนองแซง
เกิดน้ำป่าไหลท่วมถนนฉับพลัน
ระดับน้ำอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร แล้วก็ท่วมนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง

แล้วก็ที่วิทยาลัยการอาชีพด่านซ้าย
มีลูกเห็บขนาดเท่านิ้วโป้งเลยคุณ

ตกลงมาจนขาวโพลนไปทั่วบริเวณนะครับ
โดยนายอำเภอด่านซ้ายก็คือนายอำเภอประยูนอรันรุษ

แล้วก็จะตรวจสอบอีกครั้งในช่วงเช้าของวันนี้แหละครับ
คำเตือนเรื่องของสภาพอากาศเตือนกันหน่อยนะครับ
คาดการณ์ว่าวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ พฤษภาคม

ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
จากจะมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปแล้ว
ยังมีฝนฟ้าขนองมีลมกระโชกแรงบางแห่งด้วยนะครับ
ขอให้ระมัดระวังนะฮะโดยเฉพาะที่จังหวัดต่าง
เตือนกันนะไล่จังหวัดนะ น่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลก ค่ะ
เพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคาย
บึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารนครราชสีมาและชัยภูมิ